แรงงานต่างด้าวมาจากพื้นที่ในต่างประเทศเข้ามาบ้านเรา
เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับแล้วมันเกิดเหตุสลดเหตุนี้ฮะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ไปพบว่ามีศพถูกทิ้งไว้อยู่ในพื้นที่กำแพงเพชร
ศพมีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกทิ้งไว้สี่คน
ผู้ได้รับบาดเจ็บและศพเหล่านี้มาจากกรณีของการเกิดอุบัติเหตุที่จังหวัดตาก
แล้วทีนี้มีคนเอาทั้งศพเอาทั้งผู้บาดเจ็บไปทิ้งไว้
อีกจังหวัดก็คือกำแพงเพชรและพบว่าเป็นแรงงานต่างด้าวด้วยคุณ

กลายเป็นเหตุใหญ่ที่ทางทั้งจังหวัดตากและจังหวัดกำแพงเพชร
ต้องร่วมกันตรวจสอบนะคุณนะ
กรณีที่มีการลักลอบขนย้ายแรงงานต่างด้าวเข้าไทย
โดยใช้เส้นทางรอยต่ออำเภอพบพระจังหวัดตาก
มายังอำเภอวังเจ้านะครับ
ซึ่งสภาพเส้นทางที่ใช้ขนแรงงานต่างด้าวมาตรงนี้นะฮะ
เป็นถนนที่ลัดเลาะไปตามไหล่เขาคดโค้งและสูงชัน
แน่นอนการขับรถมาต้องระมัดระวัง
แล้วมันมีการเกิดอุบัติเหตุในพื้นที่บ้านผาพึ่งหมู่ที่หก
ตำบลเชียงทองอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับ
บใบไม้ทอทงเจ็ดสองเก้าสามตาก
ขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา
ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ขับรถคนขับได้ทิ้งรถ
มีการขนถ่ายแรงงานต่างด้าวขึ้นรถยนต์กระบะอีกคัน
การขนถ่ายครั้งนั้นนะคุณนะมีทั้งคนเจ็บหนัก
และมีทั้งคนที่ใกล้จะตาย
จากนั้นนะครับก็มีแรงงานต่างด้าวทั้งหมดที่ถูกขนถ่ายยี่สิบสามคน
บอกไปแล้วว่ามีที่บาดเจ็บสาหัสสี่คน
และน่าจะไปตายกลางทางคือสามคน
ทีนี้ฮะคนขับรถเอาทั้งศพคนตายสามศพ
และผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสี่คนเอาไปปล่อยคุณ
ปล่อยไว้บริเวณป่ายางบ้านหนองนกกระทา
ที่หมู่สิบสองตำบลนาบอกคำที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร นะฮะ
นี่ข้ามจังหวัดไปแล้วนะก็ไปปล่อยทิ้งพวกเขาไว้แบบนี้นะครับ
ตำรวจได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดของอบตนาโบดนะฮะบริเวณสามแยก
บ้านท่าทองแดงสามารถบันทึกภาพรถยนต์ต้องสงสัยนี่แหละครับ
คาดว่าเป็นรถที่มารับตัวแรงงานต่างด้าวที่รับบาดเจ็บ
แล้วก็นำศพผู้เสียชีวิตออกจากพื้นที่ของการเกิดอุบัติเหตุครั้งแรก
แล้วก็นำไปปล่อยทิ้งไว้บริเวณป่ายางบ้านหนองนกกระทา
ตำบลนาบ่อคำที่อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
เป็นรถยนต์กระบะตอนเดียวสีขาวมีคอกแล้วก็มีแสลนสีฟ้า
คุมอำพรางวิ่งผ่านจุดดังกล่าวในช่วงเวลาประมาณสักตีสี่หกนาที
ของวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ทีนี้ครับแรงงานต่างด้าวที่เหลือเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้งหมด
มาพักอาศัยในสาราการประเรียนภายในวัดบ้านหนองนกกระทา

เบื้องต้นนะมีผู้ติดเชื้อสามคน
โดยได้มีการคัดแยกผู้ติดเชื้อออกมารักษาที่โรงพยาบาลกำแพงเพชร
ขณะที่กำนันตำบลนาบอกคำนะฮะคือกำนันธวัชชัยไทยตันเนี่ย
บอกว่าได้จัดตั้งคณะทำงานเพื่อเฝ้าเวรยามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โดยมีชาวบ้านในพื้นที่ก็มา ส่งอาหารเสื้อผ้า
เอามามอบให้กับแรงงานต่างด้าวไว้บ้างได้กินได้ใช้กันนะครับ
คดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่นะฮะในช่วงค่ำที่ผ่านมา
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตร.
แล้วก็พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยพบต.
รนะครับแล้วก็คณะเดินทางมาประชุมติดตามเร่งรัดคดี
หลังประชุมแล้วรองพบตรเปิดเผยนะครับ
ว่าจะต้องมีการสืบสวนว่ากรณีนี้เกี่ยวข้องกับ
ขบวนการค้ามนุษย์หรือการลักลอบขนแรงงานเถื่อนหรือไม่
ส่วนประเด็นที่รัฐบาลเปิดให้แรงงานต่างด้าว
สามารถขึ้นทะเบียนได้ในช่วงนี้ไปจนถึงปีหน้าไม่น่าเกี่ยวครับ
เพราะปกติที่ผ่านมาก็มีการลักลอบเดินทางเข้ามาเป็นประจำอยู่แล้ว
โดยได้ให้นโยบายในการป้องกันและปราบปรามไปแล้วนะครับ
ขณะที่พลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานนะฮะ
ผู้ช่วยพบตรจะเป็นผู้ดูแลในกรณีนี้นะครับ
ผมยังไม่ได้ เอ่อเรียนว่าเป็นมาจากแม่สอดนะครับ
เราก็จะตรวจสอบหลักฐานว่า ไล่ย้อนจากจุดที่ประสบอุบัติเหตุก่อนนะครับ
แต่ว่ามาจากไหนเนี่ยได้ให้นโยบายไปแล้วว่า
แล้วก็จะต้องทำการคัดแยกเหยื่อ
ว่าเป็นเหยื่อจากการค้ามนุษย์
หรือเป็นเหยื่อจากการขนแรงงาน
จากนั้นนะฮะทั้งรองพบตรนะครับแล้วก็ผู้ช่วยผบตร.
ก็ลงไปดูรถคันที่ขนแรงงานต่างด้าว
มาแล้วพลิกคว่ำไปดูจุดที่จังหวัดตากนะครับ

ทำการเก็บวัตถุพยานหลักฐานต่างอย่างละเอียด

พร้อมกับลายนิ้วมือที่ราวเหล็กฝั่งซ้าย

สำหรับรถคันนี้นะฮะผู้ครอบครองชื่อนางสาวนิพา
แทร่เกลืออายุยี่สิบแปดปีเป็นชาวตำบลโป่งน้ำร้อน
ที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ส่วนคนขับชื่อนายอุทัยแซ่ม้าอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นชาวตำบลโป่งน้ำร้อนเช่นเดียวกันนะครับ
โดยได้แสดงตนเป็นผู้ขับขี่รถคัน

แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้กับตัวแทนประกันบริษัทประกัน
แต่อันนี้เขาแค่ประสานกับบริษัทประกันนะ
แต่ตัวคนขับหลบหนีไป

ตอนนี้ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็เพื่อขอสารในการอนุมัติออกหมายจับวันนี้นะครับ

เพราะว่าเมื่อเช้าผู้สิทธิ์ข่าวได้ประสาน
ไปยังทางภูมิกับการสพเมืองกำแพงเพชร
จุดที่แรงงานต่างด้าวทั้ง ยี่สิบ กว่ารายเนี่ย

ภูมิกับการของสพเมืองกำแพงเพชรเปิดเผยนะครับ
ผู้ขับขี่รถยนต์กระบะคันที่เกิดเหตุเนี่ย
ยังไม่มีการติดต่อประสานงานมาแต่อย่างใดนะฮะ
ซึ่งคาดว่าจะออกหมายจับได้ในเร็ววันนี้ล่ะครับ
ขณะที่ช่วงสายวันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

และเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอพรานกระต่ายนะครับ
ก็มาตรวจสอบดินเอพร้อมตรวจค้นสัมภาระของต่างด้าว
ซึ่งมีจำนวน สิบหก คนเป็นชาย แปด หญิง แปด นะฮะ
ส่วนการติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
มีสองคนถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรนะฮะ
แล้วก็ต่อมามีเจ้าหน้าที่ทูตจากทางฝ่ายของเมียนมา
ได้เข้ามาสังเกตการณ์ที่จุดตรวจดีเอนเอ
บริเวณสพพรานกระต่าย
แล้วก็ได้รับการชี้แจงเรื่องราวต่างนะฮะ
ตอนนี้ภูมิกับการสพพรานกระต่ายนะครับ
ก็ได้มีการเขาเรียกว่าทำงานร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ทูตด้วยนะฮะ
ว่าจะดูแลกลุ่มคนเหล่านี้อย่างไร
แล้วก็มีการผลักดันส่งกลับประเทศอย่างไรนะฮะ

ใช่ ค่ะ ไปอีก ที่หนึ่งไปดูที่แนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรีเนาะนะครับใช่
แล้วก็ชายแดนจังหวัดประจวบคิริขันกันบ้าง
ก็มีการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวเข้ามาในพื้นที่เหมือนกันนะครับ
โดยทหารหน่วยเฉพาะกิจกองกำลังสุรสีร่วมกับฝ่ายปกครองนะครับ
สามารถสกัดจับแรงงานเมียนมาลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมาย เก้าสิบเจ็ด คน

แล้วก็บริเวณบ้านห้วยน้ำขาวที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองนะครับ

ดูที่ชายแดนประจวบกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมก็สกัดจับแรงงานเมียนมาได้เหมือนกัน
ลักลอบข้ามแดนมาโดยผิดกฎหมายจับได้ร้อยสามคน
จุดตรงนี้ที่บ้านมะขามโพรงที่ตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคิริขัน
ทีนี้พอได้ตัวแล้วก็ต้องส่งที่สพเมืองประจวบแล้วค่ะ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายช่วงนี้แรงงานที่ข้ามเข้ามา
เราอ่านข่าวเยอะเลยนะคะ